แม่มันหุ่นอยู่บ่นี่ว่าซั่นบ่กูว่า มันพาเอาลูกมันมาจังไดบุมันมาตกจังซั่น

เจ้าเดียวกันพนักงานเดียวกันเขาจะ ยัง ตัดเอาตัดเอา ไปตัดเอา เด้เด้ในป่านี้ ไปแจกดิ อืม

ว่าเข้าเอา มีขาบ่ขาหลังเลยบ่
ตายปะ ไม่ตาย
ตาย บาทเบิดบ่ตาย บาทไปแล้ว
ตายบ่ออก
เอา บ่ขึ้น

บ่วงบ่ไหลบ่คือคือบ่วงนะ

ค่อยๆดึง

ลูกเขาโตกันนั่นยืนแลบดิน
กว้างมันแคบกว่ากัน ขึ้นหันเอา เอาแล้ว
เกาะขา ของแท้ครับ โอ้ยโจรแข็งแรงที่สุดระวังมันอยู่โรงพยาบาล เห็นปะ
เห็นปะ งัดงัดงัด
งอไม่โคก่อนนะ
อันนี้ห้ามา
มาขยับหน่อยนะแป๊บนึง แสดงว่าได้ผลอยู่ ของขาของขาหลังขาดีเลย ขาลูกยืนขา
ยกขึ้นยกขึ้นขายกขึ้น เร็วสิได้ซอยกันขึ้นมานี่เร็วๆซอยกันดิ

เอ๊ะได้หนึ่ง
ตัว มัน

งอนมันน่ะ

เอ๊ะได้หนึ่งตัว เอ๊ะ

ไปแล้ว

โอ้ยหิวนมเหรอลูก
เอาน้องมานั่งนี่ฟัน เอาน้องมานั่งนี่
แม่มันก็หนักเนาะ